ว้าวว้าวจะปีใหม่แล้วโว้ยวันนี้จะมาบอกข่าวดีรับขวัญปีใหม่กันสักหน่อย
ไปค่ะถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือ
สิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟังเพื่อต้อนรับปีใหม่
หลีเลยจะมาส่งความสุขกับห้าราศี
ที่จะมีเงินตุ้มกระเป๋ารับขวัญปีใหม่
โอ๊ยใจเต้นตึกตึกแล้วอะส่วนพวกเธอจะโชคดีหรือเปล่าก็ตามไปฟังดิฉันได้เลยค่ะ
อันดับห้าราศีเมทุนพี่เมทุนช่วงนี้ทำอะไรก็ดีก็เด่นเจริญเติบโตก้าวหน้าร่างกายก็แข็งแรง
จิตใจก็แกร่งดังหินผาน่าอิจฉาที่กระเป๋าตังค์ก็จะตุนตุ้นหน่อย
แต่อย่าเพิ่งดีใจเวอร์สิเพราะพี่เมทุนจะได้เงินขวัญถุงแค่หน่อยหน่อยแต่ก็ช่วยทำให้มีกระจิตกระใจฟันฝ่าอุปสรรคไปปีต่อไปได้
อันดับสี่ราศีกุลถึงช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยจนขอบตาดำแต่เรื่องเงินนี่ต้องยกนิ้วให้
เพราะพี่แกจะได้เงินจากช่องทางใหม่ใหม่แบบคาดไม่ถึงเช่นเดินเดินอยู่ดีดีก็สะดุดลมตกลงไปในเหวลึก
แล้วไปเจอคุ้มทรัพย์โจรสลัดที่ราชาโจรสลัดเอามาซ่อนไว้ เอ๊ะ เวอร์ไปแล้วมัง
แต่พี่กุลก็จะได้เงินแบบมึนมึนงงงประมาณนี้แหละอันดับสามราศีกุล
พี่ปุ่นอาจทำอะไรยังไม่ค่อยถนัดมือในช่วงนี้แต่ช่วงก่อนขึ้นปีใหม่นี้พี่ปุ่นจะได้โชคจากตัวเลข
เช่นการเล่นหุ้นหรือแม้กระทั่งถูกหวยจนกลายเป็นเศรษฐีช่วงข้ามคืน
แต่ให้ระวังเรื่องทำผิดกฎหมายเพราะอาจมีคนจ้องจับผิดเผลอเดี๋ยวได้ติดคุกแบบงงงระวังไว้ให้ดีนะ
หลีขอเตือนอันดับสองราศีพิจิกก่อนที่พี่พิจิกจะได้เงินตุ้มกระเป๋าในช่วงนี้
จะต้องเจอความชุนละมุนวุ่นวายก่อนจนแทบอยากจะยกทงเขาแต่ขอบอกเลยว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้
ชีวิตจะดีดีขึ้นดีขึ้นไปอีกดีแล้วดีอีกจนรำคาญตัวเองว่าทำไมชีวิตกูดีจังฟ้า
มีโชคลาภแถมเงินจุนกระเป๋าแต่ทุกอย่างก็มาจากความขยันของพี่พิจิก
นี่เองแหละค่ะอันดับหนึ่งราศีกันเตรียมดีใจให้ดีดีนะพี่กัน
เพราะช่วงนี้ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็เปลี่ยนให้เป็นเงินได้ชีวิตและการงานมีแต่ก้าวไปข้างหน้า
แถมมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนโตช่วงท้ายปีจนเงินทะลักออกมาจากกระเป๋า
โอ๊ยเวอร์อีกแล้วยังไงก็ดีใจกับพี่กันด้วยนะเจ้าคะ
เย่ขอท็อปชาร์จคนดวงดีขึ้นมาเลยค่ะ
กับห้าราศีที่มีเกณฑ์เงินตุ้มกระเป๋ารับขวัญปีใหม่
แชร์ให้เพื่อนดูจะได้บุญ
เพราะเพื่อนจะได้มีกำลังใจทำมาหากิน
ปีหน้าจะมีตังค์แล้วโว้ย
เงินน่ะมีก็ดีแต่ไม่มีก็ได้
เพราะความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่เงิน
แต่ก่อนจากกันหลีขอยืมตังค์สักสามร้อยดิ

ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่
มีเงินใช้และมีสติในการดำเนินชีวิต
สำหรับวันนี้ลีลาไปก่อน

สวัสดีมีชัย I love you.